มาแล้วค่ะ โหอม

นี่มันรถวันหยุดยาวโอ้โหมหากรรมเลยมดวันนี้
เพราะว่าวันนี้คือวันที่สาม สี่
ห้าแล้วก็วันจันทร์อีกหนึ่งวัน ในวัน ใช่ครับ
ได้หยุดชดเชยอีกหนึ่งวันถูกต้องนะครับวันนี้รถเยอะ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

เหนื่อยมากรถติดมาก
ใช่พี่ผมวิ่งขึ้นมาเลยเมื่อกี้เนี้ย

พี่หนุ่มวันนี้เราต้องเรียกทิศมหาภัยวันหรือว่าเรียก

มหา มหา เรียกมหาได้ ใช่ไหมคะเรียกมหาใช่ไหมคะ หนูก็ว่าพี่หนุ่มจะ มหา

ไป ก็ ท่านก็บอกท่านจะ

อ่า อืมแบรนด์เนม
จะศึกวันพรุ่งนี้ ปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ครับ
เลิกดีนะฮะเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีครับพระมหาภัยวัน
ก็ศึกนะฮะที่วัดสะเกต เนี่ยนะครับก็จะมีเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
นะครับวัดสะเกดนะฮะรวมไปถึงทางฝั่งของพระมหาสมปองเนี่ย
ก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการศึกครั้งนี้นะครับ เนี่ยนะครับคือพอศึกเสร็จแล้วเนี่ย
ทางพระมหาภัยวันนะครับก็เดินทางไปเยี่ยมคุณแม่ อืม
นะครับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรนะครับเพราะคุณแม่เนี่ย
กำลังจะผ่าตัด ก็ได้มีการโพสต์ในเบื้องต้นออกมานะครับ
บอกว่ามันจะกอดยังกอดไม่ได้เลย นะฮะ เนี่ยนะครับก็คือ อืม
พอศึกออกมาแล้วเสื้อก็จะใส่เป็นแมวสามตัวนะฮะ
ใส่สโลงแล้วก็นาฬิกา Apple Watch สายสีเขียว เนี่ยครับ อืม
แม่เตรียมจะผ่าตัดแล้วอยากจะกอดก็ยังกอดไม่ได้ เห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยนะ อ่าฮะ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
แต่ทีเนี้ยประเด็นที่ศึกนะฮะวันนี้ผมก็มีโอกาสถามท่าน ท่านก็บอกที่ศึกเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งเนี่ยหลักๆเลยคือเรื่องของโยมแม่ นะคือตอนที่ต้องเรียกคุณแม่ละคือคุณแม่เนี่ยไม่สบายแล้วก็ป่วยมากนะครับก็เลยอยากจะศึกเพื่อจะไปดูแลนะครับประเด็นที่สองเนี่ยก็อาจจะมีการอึด อือฮึ อ่า
อยู่ไปมันก็ไม่ดีอืมส่วนท่านเองรู้สึกว่ามันไม่สบายใจอืมก็เลยศึกดีกว่าครับอืมก็คือมีข่าวมานานแล้วนะครับปรากฏว่าหลังจากที่ศึกออกมาแล้วนะครับก็มีเพจนะครับของทางฝั่งของคุณศรีสวรรค์จัญญานะครับรายการที่การสมาคมองค์การพิทักษ์ลักษณะมนุษย์ไทยก็โพสต์ออกมานะฮะบอก

เรื่องของการหมิน เขาเลยบอกว่าให้ปลอดภัย

นี่พ่อทิศติดน้ำเต้าอ่าโอเค เพจนี้ติดตามสองล้านหกนะฮะ
ผลิตภัณฑ์ฝากไว้ให้คิดนะฮะนี่ มีหยอดมาเล็กน้อย โชคดีไอทิศว่ะ
เนี่ยนะฮะก็พอ ถาม ทาง ศรีสุวรรณไปบอกเอ๊ะขอโทษนะครับก็ ศรีสุวรรณเขาบอกไง
พี่ศรีพี่ศรีนี่ทำไมตอนที่พูดจริง ๆ อย่างเงี้ย กับทางพระมหาวิวัน อ่าฮะ
ทำไมพูดเพราะอย่างนี้ บอกผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่โพส
ที่โพสต์หนักนะ โพสต์หนักนะก็บอกเขาเป็นคนแบบนี้ หนักฮะ แต่เวลาพี่หนุ่มโฟน
อีก feel หนึ่ง อีก feel หนึ่งก็เลยถามเขาบอกผมเป็นคนแบบนี้ก็เลย
ถามว่าอ๋อพี่เป็นสองคนสองบุคลิกเหรอ สองปางเหรอที่เจ็บนะ สองร่างสองร่าง
ทางทางฝั่งของของมหาก็บอกสองปราง นะเพราะดูสังเกตจาก
เวลาพี่หนุ่มสัมภาษณ์เขาจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่ง เขาจะแบบ soft หน่อยนิดหน่อย อืม
คฤหัสนั่นเห็นไหมล่ะเขาก็ว่าอย่างนั้นให้รอดพ้นจากปลอดภัย
จากโอทภัยเห็นไหมล่ะจากภัยจากปากเนี่ย คนถามมาเยอะว่าเอ๊ะพี่หนุ่มกับท่านจะมีโอกาสได้เอ็กกันไหม
กัน แล้วคุณใช้คำว่าเอสอะไรผม อ๋อได้ X กันไหม คุณนี่พูด X ก็คือแบบ X เหมือนคูณไงฮะ ไม่ก็คือเออดูชื่อมันคล้องจองนะ
ได้ป๊ะกันไหมอ่าใช่ก็คือแบบเหมือนได้แบบ

ก็มีโอกาสมีโอกาสเพราะว่า
คือผมทำรายการเนี่ยผมก็ต้องเชิญ
คนที่มีความรู้ทางด้าน

สมมุติผมพูดนะเรื่องของการไปจับ ขนมที่เป็นรูปพระ

ว่าอย่างนี้ได้ไหมผิดหรือเปล่าจริงแล้วผมก็ต้องคุยกับท่าน
ถูกไหมฮะหรือจะเป็นแบบเรื่องของ

อะไรเกี่ยวกับสงฆ์ก็อาจจะต้องเชิญมา
ท่านมหาเนอะท่านก็มีความรู้เยอะนะ

เนี่ยนะแต่ว่าก็จะมีสองคนแล้วตอนนี้ที่

พูดสนุกสนุกมันแล้วก็
ตอบแบบชัดถ้อยชัดคำให้ความรู้ได้
ก็มีเนี่ยอาจารย์จตุรงค์ จงอาสาท่านหนึ่ง
แล้วก็ท่านมหาหรือว่าไอ้ทิศนี่แหละครับ ฮะ แต่ล่าสุดอาจารย์จตุรงค์ท่านก็โพสต์นะ ท่านโพสต์นะเราอาจารย์จตุรงค์อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเปิดอันท่านก็โพสต์มามันเหมือนกัน โพสต์ว่า ว่า ยินดีต้อนรับ
นะฮะ น้องพระมหาไพวัน โนโนโน อาจารย์จตุรงค์นะท่านก็โพสต์บอกว่า
ศึกมาฉันนึกว่าเธอจะเผ็ดกว่านี้
ด่าจนถูกกองเซ็นเซอร์เลื่อนออกอากาศ

กว่าจะได้ออกอากาศเผ็ดเกิน

จตุรงค์นะอาจารย์จตุรงค์นะจ๊ะ

ใช่ใช่ใช่เอาจริงตอนแรกเลยอะ

ก็คือวันนี้ล็อกไว้วันนี้แหละว่าจะให้ท่านกับทางพระสมปองเนี่ยมาออก
ใช่ไหมฮะทีเนี้ยตอนนั้นผมไม่รู้คิดว่าท่านจะสึกวันที่สี่
อืม อ่าฮะ ผมก็ไม่คิดว่าวันนี้ท่านจะศึกจริง
แต่ผมก็ได้ยิน วงในลึกมาเหมือนกันว่าท่านอะ
จะศึกวันนี้ เออศึกเงียบวันนี้ตอนเช้า เงียบ
แต่ผมก็ยังไม่เชื่อ ใจผมก็ยังไม่เชื่อ อ่า ใช่
ผมก็ยังไปปักใจเชื่อหลวงพี่สมปอง อ่าฮะ
ไม่ได้บอกสึกวันที่สี่ แต่สายลึกๆอะ อ่าฮะ
บอกเลยว่าศึกวันนี้เช้า แต่ผมมาล็อกไว้แล้ว อืม
ในสภาพของเป็นพระ หรือว่าจะมาในในสภาพของเป็นอ่าฮะ
ก็มาจริงๆ อืม อืม เมื่อเช้าทำชาวทำแฉก็รู้ข่าวตอน
ประมาณเก้าโมงกว่ากับสิบโมงเพราะท่านศึกเรียบร้อย
ของพี่อะ รู้แต่ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ศึกหรือไม่ศึกตั้งแต่เช้า
ปรากฏว่าทีมงานพี่คนหนึ่งเป็นนักข่าวพี่คนหนึ่ง
ของของของข่าวเที่ยงไปไหว้พระที่วัดสะเกดพอดี
แล้วไปเจอพอดีไปเจอท่านพอดีก็เลยแคปซะหน่อย
ก็เลยส่งรูปมาให้ ว่าเป็นรูปนี้นี่ให้ดู ส่งมาเป็นรูปนี้อ่า
นี่ ไปได้รูปนี้มา ข้างหลังเป็นวัดสะเกตเห็นไหมแล้วเป็นท่านยืน
อันนี้อ๋อตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้ว ค่ะ นี่คือศึกแล้วไง แต่ตอนอันเนี้ยยังไม่มีรูปออกมาเลย
ยังไม่มีใครทราบด้วย ยังไม่มีใครรู้เลยปรากฏตากล้องบอกพอเห็นบอกอุ้ย เรีย
ผม ขนลุกเลย ผม ขนลุกเลยครับพี่หนุ่ม เออบอกตกใจเนี่ย ตาสเลยสะดุ้งเลย อ่าฮะตาสมากจึ้ง มากนะ
ตกใจมือสั่นขนลุกเลยครับ ส่งมาบอกเนี่ย โหเพราะภาพนี้ไม่มี
ไม่มีใครมีแน่นอนนะฮะภาพแรกเลยจากหลังศึกนะฮะ
แล้วแล้วนี่ไปไปหาหมอปลาทำไมครับพี่ ก็จะไปไล่ไปไปไปกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะแล้วอาจจะไปทุบสารในแถวนั้นหรือเปล่าไม่รู้ กินหมูกระทะ แกก็ทำงานกับหมอปลาเหมือน
บอกเดี๋ยวท่านจะไปอ้วกอ่าไม่ใช่จะท่านอีกแล้วติดท่านอีกแล้ว แก
ทิศทิศ ทิศทิศทิศบอกว่าจะไป อ้วกแทนหมอปลา อ๋อ เขาบอกงั้นเหรอ
ดีครับผมแย่ผมแย่ ดีแล้วไปอ้วกแทนหมอปลาก็ดี

คุณน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ชวนป่วยปีแปะกอ

เพราะนั่นเขาลูกกระตันยู โอ้

นี่ไงพรีเซนเตอร์ใหม่เธอ อะไรอะ

ของพี่เป็นน้ำปลาตาลิงถือลูกเงาะนะฮะเหยาะนิดๆเค็มนาน
นานๆเค็มตาย ครับผม ใส่เสื้อสีแดงมานี่ เฉลิมเฉลิมฉลองให้แมนยู เลยเหรอ อย่าพูดสิครับอย่าพูด ยิ่ง ทำอมวาอยู่ อ๋อโดนไปแล้วไงเมื่อ
ถามสองโถยลูกแรกไม่ควรได้ด้วย โอ้โห

ใจทำด้วยอะไรดีกว่า โอ้โหเฟสดีกว่า

บอกแค้นมาก เดี๋ยวเราครบทรงชาติกันแป๊บหนึ่งกลับมา

นี่ไม่อินใช่ไหมไม่อินกับบอลที่มาไปเลยนะ ตัดทิ้งเลยนะตัดทิ้งเลยนะ ไม่อินไม่
นางงามก็ไม่อินด้วย คือคนละอีเวนต์ก็คือมีหลายอีเวนต์
อะกลับมากันวันนี้ถ้าสมมุติเราดูกันเนี่ย
ยอดยังควบคุมได้แหละถ้าสมมุติเราดูกันแบบพูดไปพูดมาวันนี้ สี่พันเก้าร้อยสิบสอง คน
ครับผมใกล้เคียงเมื่อวานนี้ ก็ใกล้เคียงกันก็อย่าขึ้นแล้วกัน
เพราะว่าทั่วโลกเขากำลังจับตาอยู่ว่าจะยังไงอย่างเนเทอร์แลนด์ใช่ไหม
นอเวย์นอเวย์เจอโอไมคอนวันเดียวนะโอไมคอนวันเดียวนะห้าสิบกว่าคน
แล้วในเอเชียก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว มาเลเซียเจอแล้ว มาแล้วฮะ มาแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าแม้กระทั่งปกติหมอยงเขาก็ถึงขนาดพูดว่า
โอไมคอนเข้าเมืองไทยไหมก็มีโอกาสเข้านั่นแหละ
แต่คราวนี้เขาหวั่นว่าจะมาทางทางเท้าหรือแบบว่าทางตะเข็บชายแดนเหมือนเดิมอีก ครั้งหนึ่ง ฮะ
ซึ่งวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็เลยต้องกลับไปดูว่า
เหมือนกับประเทศเราก็เริ่มเปิดทุกอย่างใช่ไหม

ก็ต้องดูเกี่ยวกับแรงงานนั่นแหละนะฮะวันนี้คุณสุชาติชมกลิ่น
ผับบาคาราโอเกะเพราะช่วงนี้ส่วนใหญ่เนี่ย เขาหวังว่าเขาจะฟื้นเขาจะฟื้นเดือนนี้แหละ
แต่ปรากฏว่าเรายังไม่เปิดกัน ใช่ครับ

เพราะมันหลายเดือนแล้วนะที่เขาไม่มีรายได้เลย
อย่างมันมีผลกระทบเยอะเหลือเกิน หลายส่วนฮะ
เขาอย่างนี้จะหารือกับผู้ประกอบการในวันที่สามธันวาคม เพื่อดูจำนวนตัวเลขก่อน เบื้องต้นเนี่ยก็มีตัวเลขอยู่ในระบบอยู่แล้วส่วนเงินเยียวยาน่าจะเสนอนะฮะให้กับคนที่ทำ ครับ อืม
บาคาราโอเกะเนี่ย ห้าพันบาท แต่คราวนี้มันจะทั่วถึงหรือเปล่าก่อนเพราะว่าถ้าเรานับจริงๆนะ อ่า
มันไม่ใช่มีแค่นักร้องนักแสดงมันยังมีแบบคนรับรถใช่
มันยังมีแบบทั้งอยู่ในระบบแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระบบเนาะ
ทั้งหมดเนี่ยก็จะให้คนละห้าพันบาทก่อนเนื่องจากว่าห้าพันบาทนี้เอามาจากตรงไหน
อืมก็คือเงินที่รัฐบาลไปกู้เนี่ยแหละ เป็นเงินกู้ของรัฐบาล อ๋อ
ไม่ใช่เอาเงินจากประกันสังคมครับเพราะบางคนเนี่ยที่ลงเอ่อ
ในประกันสังคมเขาจะมีเงินประกันสังคมอยู่แล้ว ถูก ในส่วนหนึ่งละ ฮะ
แต่อันนี้จะต้องไปเอาเงินจากเงินกู้มาเยียวยาครับผมนะฮะ
แต่ก็มีบางกรณีใช้เงินในเหตุสุดวิสัยในมาตราสามสิบสามหรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็เข้าข่ายช่วยอีกขาหนึ่งประกอบด้วยลูกจ้างในระบบประกันสังคม
เช่นเด็กเสิร์ฟเสมียนทั้งหลายเนี่ย เรื่องนี้แหละ เด็กเสิร์ฟเสมียน
ยังไม่มีการเสนอเข้าที่ประชุม ว่าเด็กเสิร์ฟทั้งหลายเสมียนทั้งหลายหรือคนที่
ไม่ได้อยู่ในระบบจะทำยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งงบขึ้นมาใหม่
แล้วก็ช่วยเหลือนอกระบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลูกจ้างในมาตราสามสามเนี่ย
อาจจะได้รับการเยียวยาสองทางนะฮะคือหนึ่งสำนักงานประกันสังคม
อันนี้แหละก็คือเงินที่เราประกันสังคมกันอยู่แล้วอย่างที่สอง
คือเงินรัฐบาลที่เราไปกู้มาเนี่ยแหละนะฮะส่วนระยะเวลาในการเยียวยาก็ต้องดูคำสั่งจากสบค.
บริหารโควิดเนี่ยหากธุรกิจเปิดช้ากว่าสิบหกมกราคมก็พิจารณาตั้งไว้เป็น หนึ่งถึงสอง เดือน
เราจะให้กันเดือนละห้าพันห้าพันเนี่ยขนาดเดียวกันวันนี้เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย
หรือเขาคิดถึงขนาดว่าสเต็ปต่อไปเนี่ย
เขาจะต้องคิดวัคซีนสูตรใหม่แล้วล่ะ

เขาบอกเลยว่าบริษัทกำลังทดลองวัคซีนเข็มกระตุ้น
เพื่อให้มั่นใจว่ามีประสิทธิภาพ
สามารถต้านเชื้อโควิดแตกต่างกันถึงสี่สายพันธุ์

จริงแล้วคาดว่าพร้อมจะยื่นอนุมัติการใช้งานดังกล่าวเนี่ย

มีนาคมปีหน้า โอ้โห
หรืออาจจะนานไปไตรมาสสองของปีหน้าเลยก็ได้

เขาบอกอย่างนี้เขากำลังศึกษาเบื้องต้นว่า
การรักษาด้วยยาแอนติบอดี้นะฮะ

โดยเตรียมทดสอบเพื่อเติมให้กับผลลัพธ์เนี่ย

ขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลด้านยาของอังกฤษเนี่ย

รักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง
ประเทศไทยของเราตามยังตามไม่หมดเนอะ

เข้ามาแต่ว่ายังไม่มีการตรวจเจอ

มีให้ดูทฤษฎีอย่างนี้โอไมคอนตอนแรกที่เราตรวจจากฮ่องกงเขาตรวจถูกต้องไหม

ใช่ตรวจครั้งที่หนึ่งไม่เจอ
ครั้งที่สองไม่เจอ ไปเจอครั้งที่สาม ไปเจอครั้งที่สามปุ๊บก็เลยบอกอะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าสมมุติคนที่เป็นโควิดปุ๊บไอแล้วมันกระจายอยู่ในอากาศ
อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าซึ่งทฤษฎีนี้เขากำลังศึกษากันอยู่ว่า
มันเป็นไปได้หรือเปล่า อยู่ใน airflow ในอากาศเราเลยโอ้โหสามารถสูดเข้าไปแล้วติดได้เลย
เราไปฟังเสียงนายกสิฮะเพราะว่านายกเขายืนยันว่ายังไม่มีการปิดประเทศ
เรายังไม่ปิดประเทศเรายังไม่มีความจำเป็นต้องปิดประเทศ
นายกบอกว่าเรายังเอาอยู่นะไปฟังเสียงนายกสักนิดนึง
เพื่อความมั่นใจในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ก็มีคนที่เคยเดินทางไปล่วงหน้ามาก่อนแล้ว
ตอนนี้ก็ให้ติดตามตัวทั้งหมดนะครับก็ทราบอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร
นะก็ให้พื้นที่ท้องที่ได้นำเข้ารับการตรวจสอบ
ผมคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คงก็ต้องระวังตัวเองอยู่แล้วล่ะ
ผมคิดว่านะที่เข้ามาแล้วแล้วยังไม่ได้ออกไปเนี่ย
ตามตัวให้ครบนะครับแล้วก็ตรวจสอบซะ
ว่ามีการติดเชื้ออะไรบ้างหรือไม่อย่างไร
นะฮะนายกเขาก็บอกงั้นวันนี้คือคนก็มีการถามเกี่ยวกับโอไมคอนเหมือนกันว่านายกจะยังไงต่อ
เมื่อวานนายกเขายืนยันชัดเจนแล้วล่ะว่าไม่ปิดประเทศ
เพราะเราก็กังวลว่าการปิดประเทศเนี่ยมันจะมีผลเสียอีกหลายอย่าง

ญี่ปุ่นเขาก็ดูตอนนี้ญี่ปุ่นเขาดูเรานะเขาดูเราเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเขาปิด
เพราะฉะนั้นเขาจะดูประเทศไทยว่าประเทศไทยเรายังไม่ปิดเนี่ยเราจะเป็นยังไงต่อไป
อืมนะฮะนะฮะเมื่อวานนี้หมอปลายมาเป็นไงบ้างมด
ก็เขาเดาว่าไงบ้างทำนายไว้บ้างยังไงบ้าง

ก็ตรงกับที่โมเดอร์น่าเขาก็บอกว่ามีนาเราอาจจะได้ใช้แบบยาที่รักษาได้หมด
อืม มานะครับ ฮะ อืม อ้าวโอเคว่ากันไปนะฮะ
ขึ้นรางวัลได้ตามปกตินะฮะลองไปดูหน่อยนะครับ
คือทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงระบุนะครับ
บอกว่าสืบเนื่องมาจากกรณีที่สลาก
งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมจำนวนทั้งหมด สี่สิบ ฉบับเนี่ยนะครับ
เกิดข้อผิดพลาดนะฮะในระหว่างกระบวนการพิมพ์การพิมพ์
ทำให้ตัวเลขที่พิมพ์เนี่ยไม่ตรงกับช่องที่กำหนด
นี่เห็นไหมฮะมันเขยิบขึ้นมาเห็นไหม
เนี่ยครับ โดยทางสำนักงานสลากขอยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้ส่งผลต่อการตรวจรางวัลแต่อย่างใดนะครับ
หรือการขึ้นเงินรางวัลแต่อย่างใดสามารถเอาไปขึ้นเงินได้
พี่น้องประชาชนที่สลากไปแล้วเนี่ยนะครับ
หากถูกรางวัลยังสามารถนำมาขอรับเงิน รางวัลได้ตามปกติ
ในส่วนของการตรวจสอบสลากนะครับว่าเป็นสลากปลอมหรือเปล่านั้นเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยนอกเหนือจากตัวเลขสะท้อนแสง
ยังสามารถตรวจได้จากองค์ประกอบอื่นได้อีกด้วยนะครับ
อย่างเช่นการตรวจสอบคุณลักษณะทั่วไปนะครับของสลากก็คือ
ความหนาบางของกระดาษรูปภาพบนสลากนะฮะ
ขนาดตัวเลขแล้วก็ความชัดเจนของภาพด้วย
ถูกนะฮะแต่เก็บไว้ราคาขึ้นแน่นอนนะสะสมไว้
แต่ถ้าเกิดเขาถูกรางวัลที่หนึ่งก็ยังไม่ต้องไม่ต้องสะสมนะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็เอาไปขึ้นซะ เออ กลัวรางวัล คนที่หนึ่งเก็บไว้ก่อน
ปวกกินค่ะ กรุงเทพมหานครอากาศเย็นมากค่ะเออแต่วันนี้อากาศดี
เช้ายี่สิบสอง ดีมาก เขาบอกอีสานเหลือสิบต้นสิบห้าสิบหก ถูกต้อง นะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเหนือเลขตัวเดียวแล้วมดตอนนี้ภาคเหนือนะฮะ
คุณผู้ชมที่อยู่ สมุทรปราการอากาศเย็นค่ะแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ส่งมาบอกกันหน่อยเนาะ ถูกต้องอะมาถึงเรื่องราวกันบ้างสุดหวาดเสียวครับ
ชายขี่รถจักรยานยนต์บิดคันเร่งฮะเกาะท้ายสิบล้อ
ไกลสี่กิโลเมตรเลยทีเดียวจากการที่กรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับ
ได้โพสต์คลิปชายคนหนึ่งครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะที่ขับรถจักรยานยนต์หวาดเสียว
โดยระบุข้อความว่าคลิปนี้เกิดขึ้นจริงครับที่ถนนปัตตานีนราธิวาสครับ
ฝากเตือนด้วยนะครับพ่อใครลุงใครญาติใครทำแบบนี้
อัลต้าโมด้าอันตรายมากครับไปจับท้ายรถสิบล้อแบบนี้
ล่าสุดครับนางสาวนะฮะนูรณัฐนูรณัฐมีนาครับนะฮะอายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปไว้ได้นะครับเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ขณะกำลังเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดนราธิวาสครับตอนแรกเห็นชายคนดังกล่าว
ขับรถจักรยานยนต์ซิ่งมาสักพักก็ชะลอดูฮะ
ก่อนที่รถของตนเนี่ยจะแซงไปจากนั้นสังเกตเห็นชายคนนี้เนี่ย
ยังขับรถเร็วแล้วก็มีรถบรรทุกอีกคันตามมาก็ยังคิดว่าจะทำอะไร
ก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะชายคนนี้ทำอะไรพอรถบรรทุกแซงเราอ่า
แซงรถเราขึ้นไปจึงเห็นว่าเขาพยายามยื่นมือฮะ
จะจับท้ายรถบรรทุกแล้วก็พยายามอยู่พักใหญ่ครับ
จนสามารถจับท้ายรถบรรทุกได้นะครับแล้วก็ดับเครื่อง
ให้รถบรรทุกเนี่ยลากไปครับซึ่งความเร็วก็น่าจะประมาณเกินนะฮะ
แปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งเสี่ยงและอันตรายมาก
หากรถบรรทุกเบรกปุ๊บเนี่ยเกิดพลาดขึ้นมา
จึงใช้โทรศัพท์บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ครับโดยชายคนนี้เนี่ย
เกาะรถบรรทุกไปได้ สามถึงสี่ กิโลเมตรจนถึงด่านตรวจ
ก่อนปล่อยมือออกฮะดูครับแม่เล่นเป็นเซิร์ฟเลยนะฮะ
ดูครับ เซิร์ฟมอเตอร์ไซค์นะฮะถ้าเบรกมาปุ๊บนี่เรียบร้อยเลย
ฟงหวินนะฮะขี่พายุทะลุฟ้าเลยนะครับ
เบรกมาจบเลยนะฮะมุดใต้เลย ไม่กลัวกันเหรอ
อันตรายมากนะครับผม ไม่กลัวกันบ้างเหรอ
พี่ว่าเขาไม่ได้ทำครั้งแรก ใช่เพราะว่าคนที่มีความกล้าแบบนี้เนี่ย
เขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติความเคยชินแล้วเขาทำบ่อย
นะครับอันตรายอย่าหาทำนะฮะสำหรับคุณผู้ชมครับ
ลุงพลป้าแตนเปลี่ยนทนายกี่คนแล้วเนี่ย ก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนทนายตั้มนี่ไง
ตอนแรกก่อนหน้านี้มีใครก่อน ตอนตอนคือคนคนละคนละนั่นคนละคน
แล้วคนละเคสด้วย ครับ เออคนละเคส อันนี้ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้คดีของน้องชมพู่เนี่ยเป็นทนายตั้ม ซึ่งวันนี้นะฮะ
ทนายดังเนี่ยเขาเผยลุงพลป้าแตนติดต่อเข้าพบเนี่ย
แต่ยังไม่ได้รับว่าความให้บอกว่าหกธันวาค่อยมาลุ้นกันว่าจะว่าความให้ไหม
ซึ่งวันนี้นายอนันตชัยชายเดชทนายความชื่อดังเลยเขาได้โพสต์ข้อความ
ปมลุงพลป้าแตนเนี่ยติดต่อให้เป็นทนายความระบุว่า
กรณีที่มีเพจดังฮะ โพสต์ข้อความว่าติดต่อทนายใหม่เรียบร้อย
เลขาทนายรับนัดลุงแล้วที่ชื่อทนายอาจารย์จุด ทำให้ผู้สื่อข่าวเนี่ย
ประชาชนจำนวนมากสอบถามสร้างความอึดอัดแล้วก็เสียสมาธิในการทำงานของผมมาก
ว่าอย่างนั้น นะครับผมจึงขอให้ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์เนี่ย
แจ้งแก่ประชาชนผู้สนใจและนักข่าวว่าทนายที่มีอักษรย่อว่าออ่าง
คือทนายอนันตชัยชายเดชจริงเพราะผมไม่สามารถโกหกนักข่าวและประชาชนได้
แต่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวช่องไหนเลยนะฮะเหตุเกิดขึ้นเพราะลุงพลและป้าแตน
ขอเข้าพบชี้แจงข้อเท็จจริงกับผมเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
แต่ขอเรียนว่าผมไม่ได้รับนัดตามที่เป็นข่าวแต่ที่สำคัญนะครับ
ผมจะรับเป็นทนายหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของผมอืม
ผมเป็นทนายอาวุโสทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิมีลูกศิษย์มากมาย
กระทำการใดหรือไม่กระทำการใดจึงต้องระมัดระวัง
ต้องมีเหตุผลของท่านทั้งหลายอย่าเพิ่งด่วนพิจารณากันไปต่างนานานะครับ
อย่างไรก็ตามการที่ทำงานของผมเนี่ยที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
เสาร์อาทิตย์นี้ผมจะปรึกษาทีมที่ปรึกษาเพื่อจะให้ความกระจ่างในเรื่องนี้
และวันจันทร์ที่หกธันวาคมจะแถลงให้นักข่าวและประชาชนทราบ
ผมอยากเรียนว่าหลักการทำงานของผมต้องถูกต้องและเป็นธรรม
ปราศจากอคติใดและไม่ได้ทำตามกระแสหรือความสะใจฮะ
และผมว่าความบนสารยุติธรรมไม่ใช่หน้าโซเชียล

คือเรื่องนี้พี่แทงร้อยบาทเดียวเลย

พี่เชื่อว่าทนายพี่อนัญชัยเนี่ย ไม่รับ ไม่รับ
มันหลายปัจจัย พี่รู้จักแกมานาน พี่เชื่อว่าแกไม่รัก ฮะ อ่า

ไม่มีทางผมบอกเลยไม่มีทางผมเชื่อว่าแกไม่รับ
ในผมนะในมุมของผมนะผมเชื่อว่าแกไม่รัก เพราะว่าแกเป็นคนแบบ อืม

เข้าที่รู้จักแกนะแ กเป็นคนชัดชัดต้องชัดเจนอะ อ่าฮะครับ

แต่ว่าผมแนะนำลุงพลนิดนึงว่า
คือที่ผมแนะนำนะผมมองว่า ไม่ต้องไปติดต่อพี่อนัญชัยหรอก
ผมว่าเขาไม่รับหรอก เขาอาจจะแบบเออรับด้วยมารยาทหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเลขารับนัดแล้วหรืออะไรอย่างนี้
ต้องคุยกันอีกทีผมไม่รู้แต่ว่าในความเป็นจริงผมว่าไม่หรอก
ว่าอย่าลืมนะว่าทนายนัญชัยอะ
เมื่อกี้เนี่ยที่พูดถึงทนายไพศาลเห็นไหม ให้ทนายไพศาลได้ อ่า ค่ะ ช่วย แจ้ง
จ้งแทนเนี่ยทนายไพศาลเนี่ยซี้กับหมอปลานะ อืม เออใช่
นายภัยศาลซี้หมอปลาแล้วหมอปลาก็รู้จักสนิทกับทนายอนัญชัย
คุยกันอยู่ มีเรื่องอะไรเขาก็คุยกัน หมอปลากับทางฝั่งของอ่า อ่าฮะ
ลุงพลก็ไม่ถูกกัน แล้วผมถามว่าทนายอนัญชัยท่านจะรับหรือเปล่า อ่า
นี่ทนายแทบไม่เหลือแล้วนะพี่ที่จะ ที่จะไปฝั่งลุงพลเนี่ย ผมก็ไม่รู้
ตอนนี้ทนายดังที่แบบได้ยินในข่าวเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าผมมองว่าแต่คือผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหมอปลาหรือไม่ได้
กับกับทางทาง ทนาย ไพศาลนะ แต่ผมว่าด้วยตัวแกเองเป็นคนชัด นายไพศาล อ่าฮะ
อืม อ่า ครับ นะฮะ แกเป็นคนชัดเจนและ แกมีหลักการ เออ
ไม่น่าจะไปทำให้แน่นอน จำเป็นไหมครับว่าเวลาขึ้นศาลต้องมีทนาย
หมายความว่า หรือถ้าแบบว่าว่าความตัวเองได้ไหมคะ หมายว่าลุงพลถ้าเกิด ก็หมายความว่าไง
ไม่มีใครรับทำทำไงคะ ก็ทางศาลเขาจะมีทนายที่เขาแต่งตั้งให้อืมแต่งแต่งตั้งให้อ่า
ลูกความ ไม่หรอกสุดท้ายทนายก็ต้องมีคือทนายเนี่ยมีทั่วฟ้าเมืองไทย
ทนายคือเราอย่าไปมองว่ามีทนายอย่างที่ทนายหมดแล้วนะไม่ใช่
ที่เรากำลังมองคือเรากำลังเห็นทนายที่อยู่บนหน้าจอทีวีหรือว่า
ทนายที่แบบว่ามีชื่อเสียงที่เรากำลังรู้จักกันถูกไหม
แต่ทนายอื่นเยอะอีกเยอะมากเขาอาจจะไปว่าไปจ้างใครก็ได้
อาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่เราต้องรู้จักอะไรอย่างนี้
แต่ก็มีครับแต่ว่าผมก็ยังแปลกใจทำไมลุงพลถึงต้องต้องเลือกทนาย
ดังดังเออคำถามคือทำไมต้องเอาทนายที่อยู่ในสื่อ
อาจจะมีคนแนะนำอะพี่ผมว่าอาจจะมีคนแนะนำ พี่ว่าไม่อะ
พี่ว่าแกพยายามจิ้มทนายที่มีมีชื่อ อืม เพราะเจ๊อยู่ในทำไมเหรอ
ใช้อยู่ในสื่ออย่างเงี้เหรอ เพราะว่าเวลาที่มีการพูดอะไรเนี่ย
หรือเวลามีการ ความความอะไรที่ก็ตามแต่ที่พูดออกไป ความน่าเชื่อถือน้ำนงน้ำหนัก
ก็อาจจะมีการพูดในสื่อได้หรืออะไรอย่างนี้
ถูกไหมคะหมายว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไปใช้ทนาย อื่น ก็อาจจะเป็น ไปได้
อาจจะต้องทำประวัติใหม่อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อาจจะเป็นไปได้
แล้วพี่อนัญชัยก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสนิทกับนายตั้มด้วยนะ
เอาเหรอฮะโอ้โหเซตเดียวกันเลย ครับ ว่านะ

เขารู้จักคุยรู้จักกันนะเนาะ เราจะกลับมาเล่าข่าวรปภไหม
ได้เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยว รปภเดี๋ยวกลับมา เห็นพี่หนุ่มบอกเรื่องนี้เด็ดมาก
คือโอ้โหก็ รอปภใจกล้าเหรอ
ก็เราพอนั่งอยู่แล้วคนร้ายเข้าไปแล้วล็อกคอแล้วแทงคอ
แต่ว่าฮึดสู้แล้วก็แทงคนร้ายจนตายอะ เฮ้ย อย่างนี้ใครผิด
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยว ช่วงหน้าสักครู่ครับ
ดีนี่ออร์แกนิกเบบี้โลชั่นและเบบี้ออยหอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
กลับมา ว่าวันนี้พ่อแต่งตัวดีต่อใจมากเลย ทุกวันศุกร์อยากให้พ่อแต่งตัวชิวๆแบบนี้ นี่
วัยรุ่น ใส่ขาสั้นมามันสบาย เขาบอกชิลดีค่ะ เหมาะกับวิ่งข้ามสะพานลอย
เลยเป็นหมา เหนื่อยมาก วันนี้คุณแม่มดดำหน้าผ่องเป็นพิเศษหรือเปล่า
แต่วันนี้มดดำหน้าผ่องจริง อ่าฮะ
ความสุขเซวาไม่ใช่เซวาไอ้ปะหน้า
ช่วงนี้แม่หลงกลคนง่ายไปหน่อยนะ
ฉันมีอีกอันนึงเธอ ครีมอีกอันนึง อะไรไง อะไร

หนูรู้แล้วหนูไปสืบมาแล้ว
ไร้กาดนะเห็นไหมล่ะ ช่วงนี้มีมีเครื่องดื่ม โอ้โหคุณนี่มันสุดนี่อิ่มเต็มที่นะผมบอกให้
นี่จะเป็นงูเหลือมนี่นอนขดตัวแบบจำศีลแล้วนะเนี่ย เออ ระวังเป็นไส้ติ่งนะลูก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

ยอมนะฮะพยายามกวัดแกว่งมีดแล้วพอวิ่งหนีไปคนร้าย
เข้าไปนะฮะไปชิงเงินนะครับได้เงินไปประมาณสักแสนสามหมื่นกว่าบาทรอพอพยายามเข้าไปครับ ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ย ฮะ
รอพอบอกให้ พนักงานเนี่ยนะฮะให้ระวังตัวให้ดีนะครับคนร้ายก็นี่แหละฮะเข้าไป
แล้วก็โยนกระเป๋าเข้าไปเห็นไหมฮะนี่ครับแล้วไปกวาดเงินนะฮะแสนกว่า อ๋อในเก๊ะ นี่ฮะนี่โยนกระเป๋าเข้าไปก่อนนะหลัง จากนั้นตัดภาพไปที่รปภที่
อยู่ด้านหน้าครับนี่ฮะเตรียมเก้าอี้ไว้แล้ว ออกมาแล้ว ตีแบบ นี้ครับ แล้ว ตีแบบนี้ฮะ คนร้ายก็นี่นะฮะ รป ภเสียหลัก ล้มลงไปแล้วไป ต่ออีกช็อตหนึ่งด้านหน้า นั่นไงนั่น นั่น ตี ตีโอ้โห เอา ยังไง ยังไง ยังไงเล่ายังไงเล่าอ่า ฮะโอ้โห หุ่น
ถนนนะครับ ใช่ฮะเลือดเต็มเลยนะฮะหลังจากนั้นก็นี่แหละฮะวิ่งไปรปภคนเดิมครับออกไป โหพี่เลือดท่วมอะพี่หนุ่ม
แล้วก็ถือมีดออกไปด้วยเพราะเราพอมีมีดพกอยู่ หลังจากนั้นพลเมืองดีพยายามตามจับคนร้าย โอ้โห
นะฮะแล้วก็ล็อกตัวคนร้ายไว้ได้ หลังจากนั้นครับ คนร้ายถูกล็อกตัวไว้เอามือไพร่หลัง หลังจากนั้นคนร้าย
ตะโกนออกมาคำเดียวไม่ไหวแล้วแล้วก็ขาดใจเสียชีวิตตรงนั้นครับ ฮะ เนี่ยนะครับส่วนรปภก็บาด เอาเห รอ เฮ้ยตาย
เจ็บสาหัสนะครับมีบาดแผลถูกแทงที่คอนะฮะแล้วก็ที่ลำตัว อก ขวา โอ้โห เก่งมากเลยอะ เหมือนในหนังเลยอะ โอ้พี่สุด ยอด มากอะ เฮ้ย เนี่ยนะฮะ นี่คือพี่รอพอใจ
เด็ดนะครับพี่รอคนนี้ชื่อว่าขุนทอง โอ้โหพี่สุดอะ โอ้โห อืม เนี่ยนะฮะขุนทองศรีชัยยะครับ ถ้าเป็นคนอื่นกลัวตาย
ไปแล้ว ไปแล้ว ปี เนี่ยนะฮะคือสู้นะครับไม่ยอมนะฮะ คนร้ายเองเนี่ยก็เสีย ดูสิเขาสู้แบบว่าน็อตสู้
ชีวิตนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการไปพูดคุยกับทางญาติพี่น้อง นะครับ

คือเป็นคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับคือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะมีปัญหาทางบ้านครับคือ
หาเงินไม่ได้เพราะต้องเอาเงินเนี่ยมาจุนเจือครอบครัว
ครับ ก่อนหน้านี้เคยบ่นกับแม่นะครับบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย ไม่สบายครับปอดอักเสบ ไปหาหมอเอ็กซเรย์มาแล้ว
หลังจากนั้นพยายามรักษาตัวเองนะครับแล้วก็มาพูดกับแม่ว่า ผมไม่รู้ผมจะตาย
วันไหน หลังจากนั้นครับเมื่อวานนี้เพิ่งจะไปเอ็กซเรย์ปอดมาอีกครั้งหนึ่ง อืม
ก็อาการยังไม่ทุเลา เขามีภรรยาแล้วนะฮะมีลูกน้อยวัยเดือนกว่า
เท่านั้นเอง เดือนกว่าหรือหกเจ็ดหรือสามสิบเดือนผมไม่แน่ใจนะ เป็นเด็กน้อยอะ เด็กน้อย
ยังแบบเบาะเอาอย่างนี้ดีกว่า เออยังแบบเบาะอยู่นะฮะ ปรากฏว่าเขาเองก็เครียด
แล้วตกงานไม่มีเงินที่จะมาส่งเสียทางบ้าน ก็เลยบอกภรรยาว่าเดี๋ยวจะออกไป
หางานทำนะ หลังจากนั้นก็มีโทรศัพท์เข้าไปแจ้งภรร
ว่าสามีเนี่ยไปก่อเหตุแล้วเสียชีวิตแล้ว พี่หนุ่มคนร้ายโดนมีดที่
เขาเอาไปไอ้ก่อเหตุเองเหรอ ไม่รปภมีมีดพกอยู่ นี่นะฮะ ไป อ๋อ
ที่เกิดเหตุไปพบหลักฐานนะฮะเป็นอาวุธมีดปลายแหลมยาวประมาณสัก
สิบเซนเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ คือคนร้ายเนี่ยถูกอาวุธ
มีดนะฮะแทงที่กลางอกหนึ่งแผลนะครับ อืมเยื้องไปทางขวาด้วย
ว่าอย่างนั้นนางโอกเยื้องไปทางขวาหน่อยนะฮะ
นะครับ ทีนี้เนี่ยก็คือรปภนะฮะรปภน่าจะเป็นคนที่
แทงเพราะเราพอก็ระหว่างที่เอามีด
เอาเก้าอี้ตีอะแกก็ควักมีดออกมาเป็นมีดพับที่แกพกติด
ตัวแล้วแกก็ เปิดพับออกปุ๊บแล้วแกก็ป้องกันตัวก็สู้ แล้วก็พย ป้องกันตัว อืม
ยามวิ่งตามออกไปนะฮะเนี่ยครับพี่ขุนทอง
ยอดมากนะพี่อุ่นทองขอชื่นชมเลยนะครับ
นะครับ โอ้โหในหน้าที่มากนะฮะ นะครับ อ่า คือเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยว
แน่นอนครับพอพอรักษาการบาดเจ็บ

ทางทางฝั่งพี่รอพอ แต่สุดท้ายครับ
ผมก็เชื่อว่า เขาไม่ผิดอะเขาไม่ผิดไป

ก็หลุดอยู่ดี เพราะว่าเขาโดนปาดคอก่อนถูกต้องไหม
แต่ตามข้อกฎหมายก็อาจจะต้องมีการในเบื้องต้น
เป็นคดีอาญา อ่าเบื้องต้นไปก่อนไม่มีผู้เสียชีวิต
ถูกต้องนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าอุ้ยตำรวจไปแจ้งความไม่

วนการ เป็นไปตามกระบวนการ ใช่ครับ นะฮะแต่

เห็นกันครับผมซึ่งวันนี้คุณขุนทองก็บอกว่า

อยู่โดยตอนแรกเข้าใจว่าเป็นพวกพนักงาน
ส่งอาหารนะที่เข้ามาคุณหนุ่มเพราะว่าผู้
เขาอะไม่ถอดหมวกกันน็อกแต่หลังจากที่คนร้าย
มันล็อกคอปุ๊บแล้วใช้มีดแทงเนี่ยรู้สึกว่าร้อนที่
คอ จึงได้สะบัดแล้วก็วิ่งหนีนะฮะจึงวิ่งไป
พนักงานเขาบอกเขาวิ่งไปบอกพนักงานว่าไม่ให้ไม่
ออกมา หลังจากคนร้ายเนี่ยได้เงินไปปุ๊บตอน
นั้นน่ะตนอยู่ข้างนอก จึงพยายามหาอุ
ปกรณ์ฮะอุปกรณ์เพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้คนร้าย
เนี่ยไม่สามารถหลบหนีไปไกลกว่านี้ได้จึงหันไป
เห็นเก้าอี้อย่างที่คุณหนุ่มบอกเลยนะก็
หยิบมานี่ตีเลยจังหวะนั้นคนร้าย
วิ่งออกมาพอดีจึงใช้เก้าอี้เนี่ยฟาดคนร้าย
คิดในใจว่าต้องสู้ต้องหยุดคนร้ายให้ได้
จึงทำทุกอย่างที่ทำได้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็เรียกคนพลเมืองดีคอยช่วยนะครับพี่รอพอนะฮะ
ยอดมากครับนะฮะอืม ใช่ไหมเมื่อวานที่เล่า

แต่ทุกวันนี้คือจากกรณี
นะฮะเสือวิจิตรเสือโครงเนี่ยแหละเสือโครงในโครงการติด
ตามเสือโครงของสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ยได้
หลุดออกนอกพื้นที่ป่าครับตอนนี้อยู่ในระหว่างที่

อยู่นะครับวันนี้ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์
สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสอง
นางสาววิรยาโอชกุลเนี่ยนะครับนครสวรรค์กรมอุท
ยานแห่งชาติเนี่ย สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาบอก

ชาชนถ้าพบเสือโครงนะฮะบริเวณเขาน้ำอุ่น

จะมาแว้งผมทำไมผมก็แค่ ถามเฉยๆว่าเออมันอะไรแงะนิดเดียวเอง
มันเกิดอะไร พี่หนุ่มเขาอยากรู้ คิดไว้แล้ว

มาเสือหลุดเสือมันไม่ใช่เพิ่งหลุดวันนี้

ของพี่หนุ่มก็หลุดมาจากขวดเสือสิบเอ็ดตัว

นี่ดูดิเนี่ยมาจับภาพคู่กับมดดำเลยนะ

คุณอุ๋ยคุณอุ๋ยคุณอุ๋ยสวัสดี

ตัดภาพมาเจอตาอุ๋ย

ตัดภาพเสือกับตาอุ๋ยขึ้นมาคู่กันซะงั้น โอ้นะ
โอ้น้ำไหวไหมน้ำ

อุ๊ยวันนี้อยากจะฉลองกับพี่หนุ่มสักหน่อย

ชาวบ้านเขาเจอเสือออกมาที่กำแพงเพชรไม่ให้บอกแล้วใช่ไหม

ใครเจอเสือก็วิ่งเล่นกับเสือไปเลยค่ะ ต่อมด

ถ้าใครเจอเสือก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านไปวิ่งเล่นกับมันเลยไป

ถ้าใครเจอเสือต้องมาอยู่กับมาดามฟินเซียนเซียส

คือกำลังขับรถบรรทุกสิบล้ออยู่
จู่เสือโครงเนี่ยก็เดินมา
นะฮะแล้วก็ได้เฉียวเสือตัวดังเก่าเล็กน้อยก่อนที่เสือเขาจะวิ่งหนีหายไป

แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำแล้วก็เขตอนุรักษ์นะฮะป่าห้วยขาแข้งเนี่ยตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าเสืออยู่ไหนเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอ

คุณเนี่ยนะไปรู้จักไอ้คนที่เขาเลี้ยงเสือมาก

คุณน่ะพักพวกคุณน่ะระวัง

ป่าคุ้มครองหรือเปล่าคุณต้องไปเช็คให้ดี

กูอยู่ของกูเฉยมึงก็หาทัวร์มาลงกู
เพื่อนกูเลี้ยงเสือผิดอีก

ออกตัวแล้วพม่าแล้วพม่าแล้วพม่าแล้วพม่าแล้ว ออก
เมื่อกี้บอกเสือในไทยเยอะแยะเยอะแยะ

ไม่ใช่พม่าเขาก็เลี้ยงเมืองไทยเขาก็เลี้ยง

ที่เขาแจกซองกันเยอะแค่ไหน
เจ้าภาพรอมึงเยอะกว่านั้นอีก

อย่าล้มอย่าพลาดประคองให้แน่น

บอกว่าพี่หนุ่มนั่งดีโดมไม่ต้องถ่ายใกล้มาก

กูไม่ใช่พ่อแม่เสือกจะไปรู้ได้ยังไง

ก็มันก็หลุดออกมามันก็เดินตามป่า

ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอตัวนี้
หนุ่มโทรไปหานางสาววีรยาโอชกุล

ถามทางไทยรัฐนิวโชว์สิเนี่ย ไม่ได้ในเนื้อข่าว

มันก็เป็นป่าแล้วมันก็จะเดินไปจังหวัดไหน

เข้าใจป่ะแต่แกมันบุกมาตรงพื้นที่ของคน

เขาบอกว่าอันนี้

ขนาดโกรธหน้ายังตึงเป๊ะอยู่เลย

ใช่มีข่าวว่าแยกเตียงกันอะไรอย่างนี้
ต่อพี่เมย์อยู่เพราะว่าเมื่อวานก็คุยเขาบอกว่า

แต่เขาก็อยากชี้แจงว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขียนออกไป
ถูกต้องนะครับผมคือฟังแล้วก็แบบ
สิ่งที่แบบเขาพูดในรายการสัมภาษณ์

คือนางนางไม่ค่อยเสียใครเอาง่าย

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับสักครู่ครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
คืออะไรรถเมย์เพิ่งแต่งงานครบหนึ่งปี
ใช่ครับ เอาจริงถ้าสมมุติเราเห็นในไอจีของนางนาง
จะบอกว่าเฮ้ยครบปีแล้วทำไมมันเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ก็มีเรื่องมากวนใจสำหรับรถเมย์คนึงนิดเนี่ย
หลังจากถูกข่าวลงว่ามีปัญหากับสามี
เจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาจัดการกับเรื่องนี้
โดยรถเมย์เขานำภาพจากการลงข่าวของเพจข่าวหนึ่ง
ซึ่งลงข่าวว่าต้องปรับตัวชีวิตคู่
นะแล้วก็นี่นะฮะเปิดชีวิตคู่ล่าสุด
รถเมย์คนึงนิดเนี่ยเจอปัญหาอยู่บ้านเดียวกัน
แต่แยกกันอยู่ว่ะ มาโพสต์ลงในไอจีพร้อมระบุว่า
พาดหัวข่าวแบบนี้คือยังไงนะคะ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีปัญหาแล้วก็ไม่ได้แยกกันอยู่
แล้วก็วงเล็บนะเขียนสั้นแต่ความหมายเพี้ยนไม่เขียนดีกว่าค่ะ
อย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดด้วยวิธีการเขียนข่าวแบบนี้เลยนะคะ
มันไร้จิตสำนึกเกินไปนะ
ถึงขนาดมีคนส่งมาถามว่าไม่จริงใช่ไหมพี่

ปกตินางจะ ปกตินี่ทำอะไรอยู่นี่แต่งชุดไทย
เรื่องราวมันคืออะไร คือจริงจริงต้องบอกว่าวันนั้นหนูไปทำงานใช่ไหม
แล้วก็หนูมีสัมภาษณ์อะค่ะแล้วก็มีนักข่าวมาหลายสำนัก
แล้วก็สัมภาษณ์กันไปวันนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไรออกมา
ทีนี้เนี่ยพอมีคนเขียนข่าวมาหลังจากวันนั้นถัดมาหนึ่งวันหนูไปวันที่สามสิบ
วันที่หนึ่งก็สำนักอื่นอื่นก็ลงข่าวไปพอวันที่สองมีอยู่หนึ่งสำนักค่ะ
ที่ลงข่าวแล้วดันไปพาดหัวข่าวลักษณะว่าแบบ รถเมย์กับพี่บอลมีปัญหากัน
แล้วก็ แยกกันอยู่ ซึ่งจริงเราไม่ได้แยกกันอยู่ไง
คือเวลารถเมย์อธิบายในการให้สัมภาษณ์ไปถ้าคนเข้าไปอ่านในเนื้อหาก็จะเข้าใจว่า
รถเมย์ไม่ได้พูดคำว่าแยกกันอยู่เลยแม้แต่คำเดียวแค่หมายถึงว่าการใช้ชีวิตหมายถึงว่ารถเมย์เนี่ย
ชอบแบบว่าเสียงเงียบพี่บอลเนี่ยชอบดูหนัง
แค่นั้นเองอืมแต่เขาเอาไปตีประเด็นลักษณะประมาณว่าแบบ
เราสองคนแบบมีปัญหากันแล้วแยกทางกันแยกห้องกันแยกกันอยู่
อยู่บ้านเดียวกันแต่แยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เอ้า เอ้า อยู่ดี
ซึ่งมันไม่ใช่ไงพี่นึกออกป่ะว่าแบบคำที่เราให้สัมภาษณ์ไป
มันไม่มีประโยคไหนเลยที่เราแบบว่าเรามีปัญหา เพราะสิ่งที่รถเมย์พูดคือหมายความว่าไล
การใช้ชีวิตต่างกันบางอย่างแต่มันไม่ได้บอกว่ามันคือปัญหาในชีวิตเรา
ไม่ใช่เพราะรถเมย์ก็มีความสุขดียังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นปกติอะไรอย่างนี้
หมายถึงว่าบางช่วงเวลาที่แบบความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถ้าพี่บอลชอบดูหนังอยู่ ในห้อง ก็ไปอยู่ ห้องแบบพัดไปเลย นาง ชอบอยู่ เงียบ
เสียงมันก็จะดังกระหึ่ม อะไรแค่นั้นเอง ก็คือ อ่าก็คือก็คือมันก็คือแบบมี
ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนแต่ ว่าสุดท้ายแต่เขาจะไปเขียน ว่าแยกกันอยู่อืม ถูก ต้อง ใช่
ใช่ เขียนแยกกันอยู่ปุ๊บมันกลายเป็นว่าคุณเป็นต้นข่าว เออเออเออ
พอหลังจากต้นข่าวเสร็จปุ๊บคนอื่นอื่น ที่เอาข้อมูลไปลงในลิงก์ของคุณต่อไปอะ
ก็เขียนแบบแยกกันอยู่แบบพาดหัวข่าวมาเป็นแบบนี้เลยซึ่งแบบ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
คือมันจะดูแบบตลกมากที่ก่อนหน้านี้เราแบบหนึ่งปี
เพิ่งจะแบบเอ้ยฉลองครบรอบกันไปอยู่ดีฉันจะมาแยกทางกันอยู่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย อืมอ่า
แล้วแล้วที่ที่ลงอันดับแรกไอ้หัวแรกเลยเนี่ยคือจากเพจหรือว่าอะไร
สำนักข่าวหนึ่งอะ สำนักข่าว บอกมาเลย บอกบอกมาเลยบอกมาเลย
เขาจะได้รู้ตัว อะไรนะ นะ อะไร ไทยนิวส์ทีนิวส์ค่ะ อ่าโอเค
คือแต่ก่อนเนี้ยเขาใช้ชื่อว่าทีนิวส์แล้วตอนหลังเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเป็นไทยนิวส์
แต่ทีนี้เนี่ยในตัวเว็บไซต์ของตัวเขาเองเขาก็มีเว็บไซต์สองอัน
ก็คือมีเว็บไซต์อันเก่าที่ชื่อ T-News ด้วยหนึ่งอัน แล้วก็มี เว็บไซต์ที่เป็น Thai News ด้วยอีกอันหนึ่ง อืม อื
ในขณะที่พอหลังจากวันนั้นที่รถเมย์มีการโพสต์ลงไปในอินสตาแกรมของรถเมย์ค่ะ ก็ มีน้องคนหนึ่ง
ใครสักคนนึงอะโทรมาหาน้องบัวผู้จัดการของรถเมย์แล้วก็บอกว่าอยากจะขอโทษ
อย่างเงี้ย แล้วก็โทรมาแล้วก็พูดคำว่า ข้อความทั้งหมดที่เขาเขียนไปเนี่ย
ด้วยความที่มันเขียนได้สั้นเขาก็เลยต้องเขียนแบบนี้ แล้วเม ย์ก็เลยงง นึกว่า อ๋อ อ๋อ
ในขณะที่สำนักอื่นเขียนมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด เขาก็เขียนสั้นเหมือนกัน
แต่ไม่มีใครเขียนไปในประเด็นทางนี้เลยแม้แต่คนเดียว มันมัน ไปดูประหลาดนิด อืม อ่า อืม โอ เค
อันนี้ก็คงคงต้องฝากทางสำนักข่าวช่วยช่วยติติงทางฝั่งคนที่เขียนด้วย
เอออย่างแอดมินหรือว่าบางทีเขาแก้เนอะ โอเค เขาแก้แก้แต่ว่าเขาเขียนคำว่า
ลดคำว่าปัญหาออกแต่เขียนคำว่าไลฟ์สไตล์ต่างกันอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็แยกกันอยู่
ยังมีคำเดิมอยู่ ก็เลยแปลกอยู่ดีว่าถึงแก้แล้วมันก็ดูแบบประหลาดอะค่ะ อืม
เพราะว่า มันก็สื่อไปในทางที่แยกกันอะถูกไหม ถูก อยู่ดีดีใช่ถูกต้อง
ไม่แล้ววันนี้พี่บอลพี่บอลอยู่ด้วยไหมครับน้องน้องเมย์ฮะ นี่บอลอยู่ตรงนี้
แสดงว่าไม่ได้แยกกันนะอยู่ด้วยกันนะ พี่บอลสวัสดีครับบอล
ยังอยู่ด้วยกัน บอลสวัสดีครับแล้วแจ๊ดไปไหนเนี่ย เอาเอา คนละบอลกัน เออ
เออนี่เขาอยู่ด้วยกันนะ ไม่ได้แยกไปไหนนะคุณผู้ชม
โอเค จะแยกไปไหนพี่แทบจะสิงร่างกันอยู่แล้ว ปีหน้ามีลูกชัวร์ใช่ไหมคะ
ปีหน้าเนอะ ปีหน้ามีลูกชัวร์เนาะรถเมย์เนาะ ไม่จริงอะในที่รถเมย์ให้สัมภาษณ์ไปรถเมย์ก็พูดไปแล้วว่าแบบปีหน้าเราจะมีลูกมันก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าจะมีลูกมันคงไม่แยกทางกันนะตอนนี้หรอกมั้งคะอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอเค
เอาล่ะ เดี๋ยววันจันทร์กลับเอาล่ะเคลียร์ไปเรียบร้อย
มาเจอกันคุณนายเมย์นะโอเค

นะครับเคลียร์เรียบร้อยนะครับผม คือเมื่อกี้ที่อยากให้ไปบอกเลยเป็น
เป็นที่ไหนเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าของเพจหรืออะไรก็ตามแต่
ผมเชื่อว่าบางคนเขาไม่รู้ นายไม่รู้หรอกแต่ว่าตัวลูกน้อง นายอาจจะไม่รู้
เองบางครั้งเนี่ยพอไปเขียนไปเนี่ยแล้วไม่ได้มีการกลั่นกรองที่ดีเนี่ย
ครับ อืม มันทำให้เสียไปหมดทั้งองค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ให้พูดเนี่ย
เพื่อนายจะได้รู้ แล้วจะได้มีการไปกำชับห้ามปรามว่าอย่า ทำแบบนี้ ฮะ ครับ
โอเคนะฮะแต่ล่าสุดก็ออกมาขอโทษน้องเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องพูดเยอะหรอก สี่ สิบ ไม่ต้องพูดเยอะเพราะ ว่าเขาเพราะว่าเขามีทำหน้าหลายตัว

นี่ไงมดอะมดต้องพูดเห็นป่ะ
ถ้าไม่พูดเรียบร้อยโดนพี่หนุ่มแล้ว
ก็เซวามีขายที่เซเว่นแล้วก็ไปซื้อ

เดี๋ยวนี้เก้าสิบเก้าบาทคุณก็ใช้เซวาได้แล้วนะ

ล่าสุดทางฝั่งของมหาภัยวันนะฮะหลังจากศึกแล้ว
แล้วก็บอกรายการไปเรียบร้อยให้สัมภาษณ์สื่อเรียบร้อยหมดปุ๊บ
ไปโผล่อยู่ที่บ้านหมอปลาเรียบร้อยนะฮะ

ทุบสารแล้วเหรอ
มาแล้วฮะคู่แข่งศักดาทุบตึกนะฮะ

ไพวันทุบศาลแล้วนะครับ
นี่นะฮะ ไปทุบแทนหมอปลาแล้ว ครับผม

นี่นะหมอปลาเขาเตรียมไว้ให้
โอ้โห นะฮะผูกโบไว้ให้เรียบร้อย

เสร็จแล้วทุบสารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะฮะ

วันนี้หมูกระทะ เต็มๆเลยกับหมอปลา ครับ ผม

เห็นอ้วกตลอดเวลากลัวกดจะกัดคอ

พี่ครับผมแย่ผมแย่ โอ้แย่
นี่มันมีแน่ๆโอ้มันมีแน่ๆนี่

ใหม่ ก่อนเคารพทงชาติครับห้าโมงสี่
ผม อ๋อเป็นไรหมอปลา ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่
สวัสดีค่ะ